สงกรานนี่ก็เหตุการณ์นี้ก็ไม่เบาเลยนะฮะช่วงนี้
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายไล่ยิงชายคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
แล้วเขาก็เข้าไปหลบอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสิบนะครับ
กู้ภัยก็พยายามไปช่วยเหลือกัน
นี่ฮะ ภาพเหตุการณ์ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมาท้องที่สอนอบางนานะครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุในจักรยานยนต์นี่ล้มคว่ำอยู่นะฮะ
ตรงนี้มีผู้เสียชีวิตในคริสตจักรอุดมศุกร์นะครับ
ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสิบเขตประเวทกรุงเทพ
จุดที่เจอศพจะเข้ามาในซอยหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ชั้นล่างนะตรงนี้เป็นชั้นล่างของศูนย์สุขภาพชุมชน

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายฉัดชัยนิลพัฒน์อายุสามสิบหกปี
สวมเสื้อยืดสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
แล้วเขามีบาดแผลถูกยิงที่ราวนมด้านขวาหนึ่งนัดนะครับ
ที่แขนขวาอีกหนึ่งนัด เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็จะมีจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะฮะ

บอกว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้มนะ
เธอก็เดินออกมาดูเมื่อคืนนี้นะฮะประมาณสักเนี่ยสามทุ่มได้
ก็มาเห็นนายฉัดชัยเนี่ยล้มอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์

เธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัย
พอตำรวจกับกู้ภัยมาถึงก็ไม่ทันแล้วฮะเสียชีวิตไปแล้ว
คือจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจสอนอบางนานะครับ

ต่างเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็ขี่ไล่ยิงนายฉัดชัยนะฮะ
มาจากถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้ามุ่งหน้าแยกศรีอุดม
เป็นถนนศรีนครินตัดกับอุดมศุกร์ครับ
แล้วคนร้ายก็เร่งเครื่องแซงขึ้นมาจากทางขวาของรถของนายฉัดชัย
ใช้มือขวาชักปืนออกมาแล้วก็ประกบยิงนายฉัดชัยเลย
ฉัดชัยเนี่ยโดนยิงไปแล้วนะฮะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีเข้ามาที่ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสิบ
มาจอดรถแบบจอดแบบรถนี่คว่ำลงไปเลยนะครับ
แล้วเขาก็หนีเข้าไปอยู่ที่คริสตจักรอุดมศุกร์

เลือดไหลออกมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีคนมาเห็นนี่แหละครับ
ส่วนคนร้ายก็ขี่รถหนีไปทางแยกศรีอุดม
ตำรวจก็จะส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เหลือก็ต้องติดตามร่องรอยของคนร้ายต่อไป
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ตรงจุดที่เจอจักรยานยนต์ที่เจอศพเนี่ย
เป็นศูนย์สุขภาพชุมชน ในซอยเฉลิมพระเกียรติ
สิบ อ่ารเก้าซอยสิบนะฮะ ตรงนี้นะครับ
วันนี้เขาก็ทำความสะอาดกันแล้ว นะพื้นที่ต่างคราบเลือดต่างนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาวภูมิกับการสอนอประเวศนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่จุดที่คนร้ายกับผู้ตายขี่รถไล่ยิงกันเนี่ย
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตาย
แล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์ จากการสอบสวนพบว่าตอนหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้
คนก่อเหตุกับนายฉัดชัยผู้ตายขี่จักรยานยนต์เหมือนกับแซงกันไปแซงกันมาอยู่สองสามครั้ง
ตั้งแต่ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสี่สิบแปด จนมาถึงซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสิบที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ช่วงนั้นนายฉัดชัยเนี่ยขี่รถแซงนำหน้าไปแล้วคนร้ายก็เร่งเครื่องขึ้นมาแซง
แล้วก็ยิงใส่ไปสองนัดกระสุนเนี่ยเข้าลำตัวนายฉัดชัยก็ขี่รถหนี
แล้วก็ไปล้มคว่ำเสียชีวิตอยู่ในศูนย์สุขภาพชุมชนอยู่ในซอย
ส่วนคนร้ายเนี่ยขี่รถวนกลับมาเหมือนกับจะกลับมาดูหรือยังไงก็ไม่รู้
แต่สุดท้ายเนี่ยขี่รถหนีไปเลย
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปนะฮะว่าสาเหตุมันจะเกิดจากเรื่องอะไร
อาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวที่มีกันมาก่อนแล้วกับคนก่อเหตุ
หรืออาจจะเป็นเหตุเผชิญหน้าเฉพาะหน้า
มาเจอกันบนถนนแล้วก็มีเรื่องมีราวกันแล้วก็ไล่ยิงกัน
จากการสอบถามญาติของนายฉัดชัยเนี่ยคือทางญาติเขาบอกว่า
ฉัดชัยก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเขาเคยมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้ต้องไปตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของนายชัดชัยผู้ตายนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุได้โทรติดต่อกับใครยังไงหรือไม่
เป็นในซอยบ้านของนายฉัดชัยผู้ตาย นะ
พบว่า สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเมื่อวานนี้
จะเห็นว่านายฉัดชัย นี่ฮะเขาใส่กางเกงขาสั้น
สวมเสื้อยืดสีแดงนู่นเดินไปนู่นแล้วนะฮะ
จอดจักรยานยนต์เอาไว้หน้าตึกแล้วเดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำใต้ตึก
แล้วก็เดินออกไปที่รถจักรยานยนต์นะ
ก็ไม่ได้มีท่าทีผิดปกติอะไรนะฮะก็ดูปกติดีนะครับ
แล้วก็ขี่รถออกไปจนนั่นแหละประมาณทุ่มนึงอะ
ที่มีคนบอกว่าเห็นเขาขี่รถแซงไปแซงมากับรถคันก่อเหตุที่ยิงใส่เขา
ตรงนี้นะฮะเป็นภาพสุดท้ายที่เห็นนายฉัดชัยที่ที่พักนะครับ
วันนี้เราไปที่ซอยเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด แยก สิบเจ็ด
ท้ายซอยจะเป็นโรงงานเก่านะครับ
แล้วก็เป็นที่อยู่ของนายฉัดชัยแล้วก็มีพ่อด้วยนะมีพี่ต่างมันดาด้วย
เราได้คุยกับคนที่มาเฝ้าพื้นที่ชั่วคราวตรงนี้นะครับ
บอกว่านายฉัดชัยเนี่ยชื่อเล่นชื่ออาม
ฉัดชัยกับครอบครัวเนี่ยเขามาดูแลที่ดินให้กับเจ้าของที่ดินที่นี่
พอมันเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้เขาก็เลยเนี่ยมีคนนี้เขามาดูแลแทนก่อนชั่วคราว
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนายฉัดชัยเนี่ยมีปัญหาอะไรกับใคร

แล้วก็มีอีกที่หนึ่งผมไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกัน

เคยเจอกันไหมหรือว่าสลับกันเข้าหรือมันยังไง

ก็เลยมาต้องมาเฝ้าแทนตอนนี้ครอบครัวแกไปไหนหมดครับ

พอจะรู้ต้นสายปลายเหตุลึกไหมว่าแกเป็นคนยังไงอะไรยังไง?

คดีนี้ก็เลยต่อเนื่องสองพื้นที่เลยนะฮะ

สอนอประเวทเนี่ยเป็นพื้นที่บนถนนที่เขาไล่ยิงกัน
ส่วนสอนอบางนาเนี่ยคือจุดที่ทางผู้ตายเนี่ยเขาขี่รถหนีเข้ามา

จุดเกิดเหตุที่ไล่ยิงกันเป็นสอนอประเวทนะครับ
ส่วนการไต่สวนชนะสูตรพลิกศพจุดพบศพ

การไล่สืบสวนหาตัวคนก่อเหตุก็จะเป็นสอนอประเวศ
ก็ต้องทำงานร่วมกันสองพื้นที่ฮะ นะคะ